ก็สืบทอดตำนานมวยอ่าเพราะว่าแต่ก่อนเรามีอ่า
แชมป์โลกมหาชนนั่นก็คือเขาทรายกาแล็กซี่
ขึ้นชกทีนี่ถนนโล่งเลย อันนั้นเป็นสิ่งที่คนรุ่นนี้ไม่เชื่อ
แต่ผมยังทันผมได้ตกใจมากตอนนั้นยังจำความไม่ได้
แต่ก็รู้สึกว่าทำไมทุกคนต้องรีบกลับบ้านในตอนนั้น เพื่อไปดูการถ่ายทอดสด
สั่งได้จริงนะยุคนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ก็หวังว่าคนดู
จะไปดูมวยอีกรูปแบบหนึ่งคือไม่ได้ดูฟรีไง
เสียตังค์ไปดูกันเยอะเพื่อเป็นปรากฏการณ์ ไปดูกันหน่อยนะ
ครับเขาทรายกาแล็กซี่นะครับอดีตแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยก็มีฝากคำคิดถึง
ไปยังศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น นี่แหละครับก็อยากจะให้สืบทอดรักษาเข็มขัด ครับ
หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ในรุ่นนี้เอาไว้ เพราะว่าตัวเองก็เคยสร้างประวัติศาสตร์เอาไว้
อย่างยาวนานแล้วก็ยังเป็นที่จดจำแฟนมวยชาวไทยอยู่ ใช่ครับก็เป็นแชมป์โลกในรุ่นเดียวกัน
เขาซ้ายป้องกันแชมป์ได้สิบเก้าครั้งนะ ครับ ก็นั่นแหละครับ
รัชดาสิบแปดนะครับก็ในฐานะอดีตช้ำโลกผู้ยิ่งใหญ่ในรุ่นเดียวกันกับเจ้าแหลมอย่างที่
วรปัตรเรียนให้ทราบไปนะครับก็ฝาก ถึงแชมป์คนปัจจุบันในรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เนี่ยว่าก่อนที่จะ
นี่คือการกลับมาชกที่แผ่นดินเกิดอีกครั้งในรอบ สาม ปีนะครับ ก็นับเฉพาะไฟท์ที่มีเข็มขัดเป็นเดิมพัน เอ้าไปติดตามบทสัมภาษณ์กันหน่อยครับ
กันเขาจะเขาจะเก่งเรื่องมวยอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งเป็นประเทศที่ปัดมวยเยอะ
เยอะกว่าบ้านเราด้วยซ้ำไปผมว่าแทบจะ แชมป์เชิมนี่แทบจะเดินชนกันนะ
ฉะนั้นก็ไม่อยากให้ศรีสะเกดประมาทมากนัก
แต่ว่าแต่เชื่อมั่นว่าศรีสะเกษป้องกันแชมป์ที่บ้านเรายังสามารถป้องกันได้
พี่คิดว่าสามารถป้องกันแชมป์ได้แน่นอนเลย
เพราะว่าแหลมมีสไตล์การชกที่ดุดันแล้วก็ชอบแลก
แต่ว่าอยากให้แหลมเนี่ยป้องกันระวังตัวนิดนึง

เพราะว่าบางครั้งมันเผลอลืมตัว
อยากจะแลกอยากแลกบางครั้งก็โดนเขาสวนได้
ฉะนั้นนี่แหละเป็นจุดสำคัญ
แล้วก็อยากให้แหลมสามารถป้องกันแชมป์ได้นาน
เหมือนพี่เลยเอาให้เกินสิบเก้าครั้งเลย
มันจะเป็นประวัติศาสตร์ของของประเทศไทยแล้วก็ของโลกเลย
เพราะว่ารุ่น ร้อยสิบห้า เนี่ยมันคือผมรุ่นแรก
แล้วแหลมรุ่นต่อมามันอยากให้อนุรักษ์รุ่นนี้ไว้
เพราะมันเมืองไทยมันก็ขาดไปนานกว่าจะได้รุ่นนี้ขึ้นมาเนอะ
ผมก็เลิกมวยมาเกือบสามสิบปีแล้วยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดปีแล้วมันก็พอมีเจ้านานแล้ว

ก็มีเจ้าแหลมขึ้นมานี่ผมพูดว่ามันโอ้โหคนไทยมีมีตัวตายตัวแทน
ผมก็ดีใจ ใช่โอ้ยชื่น ฉายภาพเราในอดีตเลย

ดีอย่างหนึ่งคือได้แหลมเนี่ยไปชกที่ไหนก็มันคนดูติดตามไง
ก็เหมือนผมแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ไม่สามารถไปชกที่อเมริกาได้
ก็อยากให้แหลมเนี่ยรักษารักษาคุณภาพโอกาสแล้วก็รักษาร่างกายบอดี้เราเนี่ยให้แข็งแรงอยู่เสมอ
แล้วกับใครก็ได้ในโลกท่านรุ่นนี้เราเราเก่งแล้วกับใครก็ได้เชื่อเหอะ
พูดดีจังเลยกับใครก็ได้กับคุณชนะไหม

เขาทรายก็ได้หรือศรีสะเกดตอนนี้เลย
ถ้ากับผมจะถามสุขภาพผมก่อน
พูดดีมากนะครับโอพิระพูดดีจริงแล้วก็มันจะเป็นการสืบทอดตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่ผมบอก
คือการเสียเงินเข้าไปดูมวยมันเป็นเรื่องที่ยากมากนะหลายสิบปีเราพยายามทำกันมา
แต่ครั้งนี้เขาบอกว่าบัตรขายดีพอสมควรนะ
อีกอย่างหนึ่งที่เหมือนกันคือถนัดซ้ายเหมือนกัน อ่า อ่า อ่าใช่ครับหมัด หนักเหมือนกัน
ซ้ายทะลวงไส้ของศรีสะเกดนี่ก็ไส้แทบแตกเหมือนกันถ้าโดน
จากนั้นเนี่ยยังมีนักสู้ไทยให้ติดตามกันด้วยนะครับการชิงแชมป์ คิกบ็อกซิ่งของผู้หญิงนะครับ
ก็ได้ชิงในบ้านเลยแล้วก็มีเพชรมรกฏวอสังประภัย
สิงห์ทองน้อยปเตรกุลนี่ยอดมวยไทยทั้งนั้น

แต่ถ้าไม่สะดวกไปก็ติดตามได้กับทางไทยรัฐทีวี
เราถ่ายทอดสดให้ได้ติดตามรับชมกันอย่างแน่นอนนะครับ